กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เอาใจคนชอบทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้กันหน่อยค่ะ
มาทำสวนแบบคาร์บอนต่ำลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะคะ
เพื่อความยั่งยืนรวมไปถึงเป้าหมายหลักในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
การทำสวนแบบคาร์บอนต่ำนะคะ มุ่งเน้นไปที่การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน
รวมไปถึงการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด สนับสนุนความหลากหลายทางชีวภาพสุขภาพของดิน
รวมไปถึงการอนุรักษ์น้ำนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาระบบนิเวศให้สมดุลมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
หนึ่งในหลักการสำคัญของการทำสวนแบบคาร์บอนต่ำคือการใช้พืชพื้นเมืองค่ะ
โดยพืชพื้นเมืองเหล่านี้นะคะไม่ต้องดูแลไม่ต้องบำรุงอะไรมาก
ส่งผลให้มีการลดความจำเป็นในการใส่ปุ๋ย หรือว่าลดความจำเป็นในการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆ
ที่จะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้ค่ะพืชพื้นเมืองนะคะ
ยังมีประโยชน์ในการดูดสัตว์ป่าในท้องถิ่นรวมถึงแมลงในการผสมเกสร
และก็แมลงที่เป็นประโยชน์ด้วย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพในสวนค่ะ
การปลูกต้นไม้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่มีคาร์บอนต่ำช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ร่มเงากับพืช
รวมทั้งให้ร่มเงากับคน และก็สร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าในท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ
การทำสวนแบบคาร์บอนต่ำสามารถที่จะช่วยลดรอยเท้าคาร์บอน
ที่จะนำไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้นแถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายค่ะ
รวมไปถึงการกระตุ้นในเรื่องของการผลิตวิตามินดีจากการทำสวนกลางแจ้ง
แล้วก็ทำหน้าที่ในรูปแบบหนึ่งของการออกกำลังกาย ปรับปรุงวงจรของการนอนหลับ
แล้วก็เสริมสุขภาพจิตให้กับคนไทย เรียกได้ว่าปลูกสวนไปสิ่งแวดล้อมดี
สุขภาพจิตสุขภาพกายดีอีกด้วยนะคะ